จังหวะก้าวสุดท้ายก้าวสุดท้ายเนี่ยครับ

มันเป็นเพราะอะไรไปดูครับคุณผู้ชม

ติดแล้วติดแล้วติดแล้วรองเท้ายางไม่ใช่
เหมือนกับเขาก็ใส่รองเท้า

ผ้าใบน้ำแข็งดอมคุณผู้ชม

นี่แหละดอมไทยถูกเชื่อครับ

ผูกเชือกมันเข้าไปในซี่
เข้ามาในซี่บันไดเลื่อนน่ะ นั่นน่ะติดอยู่อย่างนั้นเลยนั่นน่ะ ใช่นี่นี่ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวครับผู้ประสบเหตุเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อครับลงบันไดเลื่อนมาขั้นสุดท้าย โอ้ ยนี่ไงเฮ้ยโอ้โหนี่เรื่องใกล้ตัวมากเลยนะ
รองเท้ามันถูกดูดติดกับร่องบันได

โอ้โหมีคนมานะครับที่มาใช้บริการในห้างนะครับ

ทีมข่าวลงที่ไปจุดเกิดเหตุก่อน

ติดอยู่ติดอยู่กับบันไดเลื่อนนั่นแหละ

นะครับพนักงานของห้างเนี่ยนะครับนำส่งโรงพยาบาลแพทย์รังสิต

เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้ออายุสิบเจ็ดปี

จะไปถามที่มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณจีรพัฒน์นะครับ

ให้ผู้จัดการร้านนะครับให้ข้อมูลแทน
เล่าบอกว่าไอ้ตอนเกิดเหตุจิรพัฒน์ประสบเหตุอยู่
ประสบเหตุอยู่เนี่ยจะกลับบ้าน

เชือกของรองเท้าผ้าใบคุณผู้ชมระวังเลยนะ

มันไปติดร่องของบันไดเลื่อนครับ
เหมือนประมาณว่าเชือกรองเท้าน้องครับมันจะติดกับ
ส่วนอาการของผู้ประสบเหตุก็ปลอดภัยนะครับ
อย่างไรก็ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยบอกว่า
จะดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดฮะ